ท่ามกลางความคึกคักของการเลือกตั้งล่วงหน้า

มีการตั้งข้อสังเกตถึงความไม่เรียบร้อยของการเลือกตั้ง

ก็ต้องบอกว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ

เป็นแฮชแท็กในทวิตเตอร์โด่งดังเลย
ใช่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าท่าทีของกรกตในวันนี้เนี่ย
นะคะกรกตบอกว่าออกมาคือกกตเนี่ยออกมาบอกน้อมรับในความผิดพลาด
นะคะแล้วก็มั่นใจให้ความมั่นใจนะคะบอกว่าการเลือกตั้ง
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะไม่เกิดปัญหาซ้ำรอย
นี่คือท่าทีล่าสุดของกกตนะคะนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.
กับนายดานันสุพัฒรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดค่ะ
วันนี้ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูกระบวนการคัดแยก
บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการคัดแยก
บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าผ่านระบบวงจรปิดค่ะ
นายดานันเนี่ยบอกว่าบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร
ทยอยส่งกลับถึงศูนย์คัดแยกแล้ว

ขณะที่บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าทั่วประเทศกลับเข้ามาสู่ศูนย์คัดแยกแล้วเมื่อคืนนี้
แล้วก็วางแผนจะคัดแยกในวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคม และ สิบ พฤษภาคม พร้อมส่งมอบ
ส่วนวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมจะส่งไปที่ สี่ร้อย เขตการเลือกตั้งค่ะ
ขณะที่นายแสวงบุญมีค่ะ
เลขาธิการกรกตพูดถึงจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ทั้งแบบในเขตและนอกเขตโดยรวม
ขอบคุณประชาชนที่ทนร้อนทนรถติดออกมาใช้สิทธิ์
สำนักงานกกตให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักษาทุกคะแนนเสียงให้เป็นไปตามที่ได้ลงคะแนนไว้ค่ะ
ส่วนที่ในหลายเขตเลือกตั้งกรรมการประจำหน่วย
ไม่ได้ระบุเขตหรือกรอกรหัสเขตเลือกตั้งก่อนหย่อนลงในหีบ
กรกตยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของกรรมการประจำหน่วย
ส่วนบัตรที่ไม่มีการกรอกรายละเอียดอะไรเลย
ศูนย์ปฏิบัติการคัดแยกจะมีโต๊ะสำหรับเจ้าหน้าที่กกตที่มีความเชี่ยวชาญวินิจฉัยซองแต่ละฉบับ
ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ให้คำมั่นว่าการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะไม่เกิดความผิดพลาดขึ้นค่ะ
ส่วนที่มีประชาชนนะคะกังวลว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกรอกรหัสผิด

ประชาชนอาจจะสับสนเอาไปเทียบกับรหัสปรายศนีย์
ซึ่งความจริงเป็นรหัสเฉพาะคนละรหัสกัน
ไปฟังเสียงนายแสวงกันหน่อยค่ะ ลำดับที่จะออกออกเสียงลงคะแนนที่อยู่หน้าหน่วยที่เขาให้ที่เป็นแผ่นเล็กๆนะครับในแบบในแบบอันนี้จะตรงกัน นี่เราจะยื่นแบบนี้ ส่วนถ้ากรอกไม่ครบ คณะกรรมการ จะต้องมาวินิจฉัยแล้วครับแล้วก็เอาเอกสารพวกบัตรลำดับที่
เอา เอกสารที่ลงคะแนนในวันนั้นมาวินิจฉัยว่ามันจะต้องลงไปที่เขตใดกบนไม่น่าจะไม่กรอกอะไรเลยผมจึงตอบว่าไม่มี เพียงแต่ว่ากรอกผิดครบกรอกครบหมดแล้วผิดพลาดหรือไม่หรือกรอกไม่ครบอาจจะบอกกรอกเฉพาะเขตเลือกตั้งหรือกรอกเฉพาะรหัสรหัสเพราะถ้ากรอกไม่ครบเนี่ยมันส่งไปไม่ได้อยู่แล้ว อ่าซึ่งเพื่อความ เข้าใจที่ ถูกต้องลำดับ ที่ จะลง
แล้วก็คะแนนที่ หน้าหน่วยที่เขาให้ เรื่องต่ เราก็ทำ กราฟิก จำลองมาให้ดูค่ะ

จังหวัดก็คือจังหวัดที่เราอยู่ตามทะเบียนบ้าน
บรรทัศน์ต่อมานะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นเขตเลือกตั้งที่เราอยู่ตามทะเบียนบ้าน

ส่วนด้านล่างเป็นช่องใส่รหัสห้าตัว
ตัวแรกเนี่ยกกตบอกเป็นรหัสจังหวัดค่ะ
อย่างเช่น สิบแปด อันนี้เป็นรหัสจังหวัดชัยนาท
ตัวหลังเป็นรหัสเขต เช่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือเขตหนึ่ง
คือเขตสอง ศูนย์ศูนย์แปด คือเขตแปดเป็นต้น
ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับรหัสปรายศนีย์

คือแต่ประชาชนเขาไม่ทราบไงว่าก่อนหน้านี้มันมีการเขียนแบบนี้ไง

แล้วเขาบอกว่าบางซองเนี่ยมันก็ไม่มีตัวเลขอะค่ะ
ซึ่งกรกตบอกว่าเดี๋ยวจะให้คนที่มีความเชี่ยวชาญวินิจฉัยซองแต่ละฉบับ
อันนี้ก็ไม่รู้ต้องเชี่ยวชาญ
ถ้าไม่ได้เขียนจะวินิจฉัยยังไง
อันนี้ก็อยากฟังเหมือนกันนะคะ
ส่วนการล่ารายชื่อถอดถอนกกตมองว่าเป็นความรู้สึกของประชาชน
ส่วนพักการเมืองระบุว่าจะมีการฟ้องร้องกกตถ้าบัตรเลือกตั้งมีความผิดปกติมาก
เลขากกตก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของพรรคการเมืองที่ทำได้ตามกฎหมายไม่ได้กังวลค่ะครับ
เราเช็คไปเมื่อตอน สิบห้า นาฬิกาปรากฏว่ามีคนร่วมลงชื่อถอดถอนกกตแล้ว หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่ารายชื่อนะคะ
อันนี้คืออันนี้คือยังไม่อัปเดตนะคะล่าสุดเนี่ยมันไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วนะคะ
ความมั่นใจนะประชาชนรอคอยกันมาหลายปีก็อยากให้มันแบบมั่นใจ
เพราะว่าปีนี้ก็อากาศก็ร้อนแล้วตอนที่ไปก็รถติดก็คนก็ตั้งใจไปเลือกตั้งกันเยอะมากจริงนะคะ
หวังว่า สิบสี่ พฤษภาคมนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อยนะครับ